เรื่องของความปังเนี้ยมันก็ไม่เข้าใครออกใครจริงจริงนะคะสำหรับพิธีกรฟิปักล่ามาความสามารถอย่างพี่การแมพัชรสีหลายหลายคนก็ทราบเนอะว่าก่อนหน้านี้เนี้ยพี่การแมเขานำประทัดเนี้ยไปจุดแก้บนค่ะไอ้ไข่ที่วัดเจดีมหาน่ะค่ะก็คือนำประทัดไปจำนวนหนึ่งจุดสามล้านนัดหรือว่าหนึ่งร้อยสาม

พี่ไข่เขาเป็นให้เรื่องค้าขายเรียกลูกค้า อะไรอย่างนี้เราเนี่ยทำงานแล้วเนี่ยด้วยเต็มกำลังความสามารถสติปัญญาของเราด้วยกำลังกายของเราเราก็เสริมกำลังใจไม่ใช่ว่าแค่ไปขอแล้วคิดว่ามันจะเกิดขึ้น เราก็ต้องลงมือทำเต็มเหนียวเต็มที่สุดกำลังสุดความสามารถของเราสติปัญญาเหนื่อยยากเลยเราก็ทำเต็มเหนียว นี่คือขอต่อไหมคะเรื่อง
คุณด้วยตามธรรมเนียมเขาก็ต้องอย่างนั้นกันนะเดี๋ยวคุณก็ได้เห็นถ้าได้เดี๋ยวคุณเห็นแน่นอน
คนก็มองถึงเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้ามาอีกแล้ว อ๋อค่ะ
เป็นประเพณีวัฒนธรรมจุดกันมาเนิ่นนานแล้วไม่ใช่อยู่ดี
เขาไม่ให้จุดแล้วไปจุดไม่ใช่นะคะนี่มันเป็นสิ่งที่เขาเขาทำกัน
ใครสนใจก็เข้ามาค่ะ สามารถ support ตัวและ support ธุรกิจด้วยซื้อฉันไปด้วยเลยค่ะ
ก็ไม่ได้ปิดค่ะสามารถเข้ามาทางช่องทางไลน์แอดก็ได้
ถ้าหาไลน์ดิฉันไม่เจอ เอาทุกวัยดีกว่าค่ะ
อันนี้ก็ดีนะคะเป็นการโปรโมทไปอีกหนึ่งช่องทาง
ถ้าหาไลน์พี่แมนไม่เจอก็เข้าไปทางไลน์แอดนะคะจะไปสั่งสินค้าก็ได้นะคะ